ทีนี้เราตามกันต่อให้นะคะสำหรับเคนมผงนะคะ
วันนี้เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยล้างยาเมืองหลวงนอ
ระดมจับห้าคดีนก็คือนครบานนะคะ
คือถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขที่กองบัญชาการตำรวจนครบานแถลงตัวเลขออกมานะคะ
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากคนที่ไปเสพเคนมผงเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
อันนี้ตัวเลขอย่างเป็นทางการคือสิบรายมีคนที่รับบาดเจ็บเนี่ย
หกรายสองในหกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วคดีที่เกิดขึ้นในกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ทั้งหมดเนี่ยนะคะหกคดีเก้าผู้ต้องหาทีนี้หนึ่ง
คนที่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่ถูกซัดทอดว่าเป็นผู้ค้ายารายใหญ่
นั่นก็คืออันกีวี่อันกีวี่ชื่อจริงก็คือนายอมรเทพเฉลิมวัฒน์นะคะ
หลังจากที่ถูกซัดทอดไปปุ๊บตำรวจไปรวบตัวเลยนะ
ก็คือค่ำคืนวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาจำได้ไหมคะ
ที่มีชายกับหญิงคู่หนึ่งที่เขาเสพยาจนเขาเสียชีวิตในพื้นที่ของสนบางคอแหลม
ซอยเจริญราชเจ็ด อ่านั่นแหละค่ะ เป็นพนักงานบาร์น้ำ
แล้วปรากฏว่าคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาซัดทอดว่าไปซื้อมาจากคุณน้ำฝน
น้ำฝนซัดทอดว่ารับมาจากอันกีวีซึ่งเป็นพ่อค้ารายใหญ่
คืนนั้นเลยตำรวจลงพื้นที่ไปจับปรากฏว่าไม่เจอนะ
อันกีวี่หนีไปซอยเสือใหญ่ไปยิงแฟนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วตัวเองก็หนีไปกบดันที่เพชรบูรณ์ นี่เป็นภาพที่ตำรวจไปตามรวบตัวมาได้นะคะครับ
ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ไปรวบมาได้นะคะแล้วเขาก็คงปฏิเสธนะ
นครบานค่ะ กองบังคับการตำรวจนครบานห้านะคะ
ไปค้ายาเคนมผงนะคะซึ่งตำรวจเนี่ย

ในพื้นที่อำเภอบึงสามพันธุ์

วันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา

ระหว่างการจับกลุ่มเนี่ยอันกีวี่
รับสารภาพบอกว่า สิบ มกราคม

นั่นก็คือนางสาวณพิสา
ห่องคำนะคะเหตุการณ์
เกิดขึ้นในซอยเสือใหญ่

ตอนแรกเนี่ยข่าวเนี่ย

ไปขายไปส่งให้กับ นักเสพนะคะ

ก็คือบอกว่าวันนั้นที่ผมยิงแฟนสาว

เพราะว่าหลอนยาคิดว่า

ติดไปจำหน่ายคือร้อนยาด้วย

มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนพหนโยธิน

ยืนยันกับตำรวจอีกครั้งบอกว่า

แต่รับมาจากคนอื่นอีกทอดหนึ่ง

ผู้เสพเท่านั้นอันกีวี
บอกแบบนี้ปฏิเสธเรื่องของการค้า

นำยาสารเสพ

ครับปฏิเสธ ค่ะแล้วเขาบอกเราเป็นคนผสมสูตรยาเคขึ้นมาจริงไหมคะ ไม่เลยนะคะ ใจเย็นดิ
ไม่ครับเพราะผมก็เป็นคนโดนมาเหมือนกันครับ
เพราะ ครับเป็นผู้ที่ส่งเข้าไปเนี่ยครับ เราจะทำยังไงอะคะ แล้วแล้วแล้วเราทางวัดพญาไกรที่เราได้ไป

พื้นที่สนผลโยธินแล้วนี่ค่ะ

ในห้องพักที่ซอยเสือใหญ่
ก็คือรัชดาพิเศษสามสิบหกค่ะ

ตั้งใจฆ่าแต่ฆ่าไม่ตายเพราะแฟนสาวไม่ตาย

แม่ของอันกีวี่อ้างบอกว่าลูกชาย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผสม

ผงนะคะลูกของเธอเป็นเพียงผู้เสพเท่านั้น
คุณแม่บอกแบบนี้นะคะเพราะได้ยินเสียงตอนที่ลูกโทรศัพท์สั่งซื้อยามาเสพที่บ้าน
ที่ลูกชายจะเกิดอาการหลอนยาแล้วก็ก่อเหตุยิงแฟนสาวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
วันนี้ตำรวจสนพหลโยธินก็จะนำตัวอันกีวีเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกในข้อหาคือพยายามฆ่า
ส่วนข้อหาจำหน่ายเคนมผงอันนี้สนวัดพระยาไกรอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ในการขอสารอนุมัติออกหมายจับเพื่ออายัดตัวแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
แต่อันก็น่าจะบอกได้ดิว่าอันรับมาจากไหน ถูกไหม นะครับนะฮะ ใช่ ใช่ถูก ต้องค่ะ